วิ่งกันจนแบบว่า สุดยอด ฝุ่นตลบอบอวน
แล้วนี่ควายที่มาในงานนี้นะครับบอกเลยว่าเยอะจริงเจ็ดสิบกว่าตัว
โอ้โหแล้วเขาแข่งกันฝุ่นตลบเลยนะ
กับการแข่งขันวิ่งควายเร็วในงานประเพณีวิ่งควายประจำปี๒๕๖๒
ร้อยหกสิบสอง เขาจัดกันที่อ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยาย
หรือว่าหนองน้ำเขียวนั่นเองที่ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึง
จังหวัดชนบุรีที่บ้านบึงเนี่ยที่นี่เขาดังอยู่แล้ว
สนามนี้เป็นสนามคัดเลือกรอบสุดท้ายอย่างที่ผมบอกจะคัดเอาควายที่เร็วที่สุดแล้วครับ
แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกับการแข่งขันประเพณีวิ่งควายประจำปี
ในช่วงของการออกพรรษาเป็น Final Round This is the final countdown ว้าว เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
ใครจะได้เป็นแชมป์บัฟฟาโรเรสซิ่ง เดี๋ยวรู้กัน ถูกต้อง
มีรุ่นอะไรบ้างรู้ไหม หกรุ่นด้วยกันครับ บอกมาเลย
ก็คือรุ่นจิ๋วน้องใหม่รุ่นจิ๋วซุปเปอร์รุ่นจิ๋วพิเศษ
รุ่นจิ๋วเล็กจิ๋วใหญ่และรุ่นใหญ่มีหน้าล่ะโอ้โห
แต่ละรุ่นนี่สู้กันมันจริงมีรุ่นจิ๋วซุปเปอร์จิ๋วไหม
หรือว่ารุ่นนิวจิ๋ว อันนั้นไม่รักไม่ต้องมาแคร์
ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่มีรุ่นนิวจิ๋วไม่มี
มีแต่รุ่นจิ๋วเล็กจิ๋วใหญ่ สำหรับการแข่งขันวิ่งควายของตำบลคลองกิวนั้น
เกิดจากความเป็นปฐมภูมิของสังคมชาวบ้านในอดีตนะครับที่มีการช่วยเหลือ ชื่ออ่า
ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเจือจุนกันในการทำไร่ไถนาครับ
เรียกได้ว่าเป็นคำนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
คือช่วงของการที่เขาเนี่ยนำควายไปไถนาในยุคนั้นสมัยนั้นนะ ค่ะ
ชาวนาชาวบ้านเขาก็พูดคุยกันไงเอ๊พอหลังจากทำนาเสร็จดำนากันเสร็จแล้วเนี่ยนะ
เราจะทำอะไรกันดี ควายของนายเจ๋งแค่ไหนล่ะเพื่อนฮะโอไบรอัน
ขณะเดียวกัน ดอมก็ตอบมา ตอบว่า
อมถามโอไบอันไปไงว่าเฮ้ยโอไบอันควายคู่ใจนายมันกี่แรงม้ากันนะ
โอ้ไบอันก็บอกเฮ้ยดอมของเราเนี่ยนะเป็นควายพันห้าร้อยแรงม้า
ทวินแคมสิบหกวาวนายจะสู้เราไหวเหรอดอม
ทีนี้โอไบอันและดอมก็เลยเอาควายมาแข่งกัน
เป็นที่มาของการแข่งขันวิ่งควายชนบุรี

เร็วแรง ทะลุคันหน้า โลกเลย
เป็นไงผมผูกกันมั่วตัวไปหมดเลย
เสร็จแล้วทองกวาวก็บอกพี่ขาวว่า
ขาวขาวกวาวอยากขี่ควาย

สำหรับงานนี้เขาแข่งเป็นสนามสุดท้ายของรอบคัดเลือก
ก็ไปกันได้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อย

เขาจะแข่งขันกันที่จังหวัดชนบุรี
ไปในงานนี้เป็นงานที่เขาจัดยิ่งใหญ่จริง

รอบที่จะแข่งขันกันในการวัดความเร็วว่า
ควายที่วิ่งเร็วที่สุดของประเทศไทยจังหวัด

จะเป็นตัวไหนติดตามกันได้วันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ
เขาบอกว่างานประเพณีวิ่งควายเนี่ย

เพราะว่าเป็นประเพณีโบราณเก่าแก่มาก

ประเพณีวิ่งควายที่เขาแข่งขันกันแบบจริงจังเนี่ย

ดิฉันว่าบรรยากาศที่สนามมันต้องสนุกมากใช่ไหม
เชียร์กันแบบเฮ้
ติดตามกันได้ ที่ประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรี
เป็นแบบว่าประเพณีดีประเพณีเยี่ยงใหญ่ที่เราต้องนำเสนออยู่แล้ว